ซี่โครงทอดนะครับผม
สวรรค์เลยอะ มันอร่อยครับ

หล่อเย็น สวัสดีครับ ผมแจ็คครับ
ผมแซคครับผมบางไซตลาดไซ

เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง
ในกิน ล้าง บา ง กิน ล้าง บาง
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดสัมมกรนะฮะ

เป็นที่รู้จักของคนในย่านรามคำแหง

สัมมกร ซอยรามคำแหง
หลังศูนย์การค้าสัมมกรเพลส

ที่นี่ได้ครบจบทุกอย่าง

และที่เด็ดที่สุดของกินที่นี่

โอ้โห น่ากิน
พูดได้เลยว่าอร่อยเฉียบ
และของมีคุณภาพทุกร้าน

ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ลงก่อนพี่โอ้โห

เราจะเริ่มที่ของคาวหรือว่าของ

ระดับพี่แจ๊คเลยต้องของคาวก่อนเลย

ต้องไปร้านนี้เลยครับร้านเนื้อทอดครับ
ขึ้นชื่อของตลาดสัมมกรมากๆเลยครับขายดีทุกวัน
ขายหมดทุกวันเลยครับพี่แจ็คครับผม โอ้โห
พูดมาขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับน้องแซคครับ
ใครไปเจอร้านเนื้อทอดก่อน
แล้วช่วยเขาขายหมด หนึ่งพัน บาทนะ

เฮ้ยไม่ได้ดิ ต้องให้คนมาซื้อเลย เอา

โอเคครับ ได้จ้ะ รับคำท้า
ร้านเนื้อทอดที่น้องแซคว่าก็คือ
ร้านอิสมาแอลฮาลาลฟู้ด
เนื้อโคขุนทอดนมสด
ซึ่งเป็นร้านดังของตลาดสัมมกร
แต่ว่าไปคนละทางแบบนี้

แล้วใครจะช่วยขายได้ถึง หนึ่งพัน บาทก่อน
ต้องมาดูความสามารถของน้องแซคพี่แจ็คกันครับ
นี่ไม่ได้มัวแต่ถ่ายรูปกับสาวเล่นๆนะครับ
แต่เจอแฟนคลับเลยถ่ายรูปแลกกับการบอกทาง
ช่างโชคดีจริงๆ

ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านอิสมาแอลฮาลาลฟู้ดนะครับผม
ชื่อร้านอิสมาแอลฮาลาลฟู้ด

มีเนื้อทอดนมสด เนื้อแดดเดียว
ซี่โครงเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็น
ทีเด็ดของที่ร้านคือน้ำจิ้มที่ทำด้วยนมสดทอด
ไว้จิ้มเนื้อหรือผัดกับข้าวคลุกกับข้าวอร่อยมากเลยครับ
หมักใช้เวลาหมักหนึ่งคืนครับ
หมักในน้ำนมแล้วเอามาทอดเนี่ยแยกนมทอดต่างหาก
รับรองว่ามาแล้วจะต้องมาอีกแน่นอนครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับผม
ซี่โครงทอดนะครับผมมาพร้อมน้ำจิ้มนมสด

พี่น้องหอมหลายครับผม บอกได้เลยว่าต้องน้ำลายไหลแน่นอนครับ
ใครที่อยู่อยู่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตชิมสักอันสองอันนะครับผม

หอม ทั้งนุ่ม ทั้งอร่อยทั้งแซ่บทั้งนัวพี่น้อง

อือหือเห็นน้องแซกกินแล้วมันช่างยั่วน้ำลายดีจริงๆ
แต่ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งคือ
เนื้อทอดนมสดรสชาติจะเป็นยังไงตามไปดูน้องแซคกันครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ท่านพี่น้องครับเอาเลยนะครับหนึ่ง สองจะเอาแล้วนะครับ
จะทานแล้วนะครับไม่รีรอแล้วนะครับผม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
มันนัวครับนัวติดลิ้นมากๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าทุกเมนูต้องขึ้นชื่อหมดอร่อยมากๆเลยนะครับผม หลังจากกินจนจุใจแล้วน้องแซกก็ต้องกลับมาทำภารกิจช่วยขายเนื้อทอดให้ได้ตามเป้า หนึ่งพัน บาทนะครับ
ลีลาของพ่อค้าแซกกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ขายได้ครบ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับผมโอ้โห สงสัยงานนี้ผมได้กินฟรีตลอดปีแน่นอนครับ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของร้านนะครับผมโอ้โหที่ให้แซคชุมแพนะครับ
มาทานเนื้อทอดฟรีนะครับผมอ่านะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่แจ็คกันนะครับผม
ไม่รู้ว่าไปนอนหลับที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
ผมรอนานมากแล้วตอนนี้ครับไปเลยครับผมไปเลย ชิวโอ้โหใครบ่นหรือนินทาผมเนี่ยนะ
ต้องเป็นน้องแซกแน่ๆเลยโอ้ยแต่ตอนนี้เนี่ยหาจนเหนื่อยแล้ว
คุณผู้ชมนี่มันคือร้านหมูทอดวิเชียรเอาเป็นว่าก็เอาร้านนี้เลยแล้วกัน
ร้านวิเชียนหมูทอดหมูทอดรสเด็ดจากนครสวรรค์เจ้าเก่ากว่ายี่สิบปี
อยู่มาตั้งแต่ตลาดแห่งนี้เปิดเลยทีเดียว ที่ร้านนี้มีสารพัดหมูทอด
บอกเลยว่ารสเด็ดเค็มนิดหวานหน่อยกลมกล่อมด้วยสูตรหมักเด็ดจากทางร้าน
ครับผมร้านวิเชียรหมูทอดครับมีเนื้อหมูมีสามชั้นมีหมูแดดเดียว
มีตับหมูไส้หมูไส้อ่อนนะแล้วก็เครื่องในไก่เอ็นไก่
เมนูที่ขายดีที่สุดก็คือจะเป็นเนื้อหมูทอดกระเทียมพริกไทยนี่นะ
แล้วก็สามชั้น แล้วก็หมูแดดเดียว
เดี๋ยวคุณลุงเนี่ยสอนผมด้วยนะว่าขายยังไง แล้วเรียกลูกค้ายังไงนะครับ
กับหมูทอดไก่ทอดอร่อยอร่อยเจ้าเก่านครสวรรค์ครับ
นี่ เรียกแบบนี้แต่ของผมจะใช้อีกแบบหนึ่ง เรียกแบบนี้ครับ
ผมจะกินยั่วยั่วยั่วยั่ว พอกินเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะเรียกลูกค้าว่า
มาเลยจะอร่อยจริงนี่แจ็คกินยั่วๆแล้วกินแบบจุๆแล้วก็อร่อยเน้นๆเลย
ดีไหมครับลุง นี่เดี๋ยวผมเข้าไปขายนะครับ ครับดีครับ เชิญครับ
ไปเลยครับ ผมมา เชิญคุณแจ็คเลยครับ
หมูทอดจ้าหมูทอดร้อนๆจ้านี่นะจ๊ะดูนี่นะจ๊ะ
เอาละครับมาอีกที่เมนูนะครับ

งง
ร้อนนะฮะ โอ้โห เอาอะไร ครับผม ไก่นี่สองขีดค่ะ

หมูแดดเดียวมันมีความแบบ
เพิ่มรสชาติในความหมักนะครับของน้ำซอสเขาแล้วก็
อีกอย่างหนึ่งคือทานกับข้าว เหนียวนะฮะร้อนๆแบบเนี้ยขีดขีด

แล้วที่สำคัญเลยคือทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่สองเมนูนี้

เราจะกินให้ล้างบางกับปีกไก่ทอด

มันมีความเป็นแบบ อื้อหือเนื้อไก่นะครับ

กรอบ หอมกระเทียมเจียว โอ้โหเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอะ แจ็ค ตื่นผมมาตามหาพี่ทั่วตลาดแล้วนะพี่ เอ้ย
ผมบอกให้พี่ไปเจอกันที่ร้านเนื้อไง
นี่เดี๋ยวก่อนเคลียร์กันก่อน
มันร้านเนื้อ นี่มันไม่ร้านเนื้อตรงไหน
เนื้อหมู เนื้อไก่ มันก็เนื้อเหมือนกันอะ
เดี๋ยวพี่บอกเลยนะร้านหมูทอดวิเชียรเนี่ยเขาอร่อยจริง
เดี๋ยวพี่ให้ชิมก่อนเดี๋ยวตักให้นี่นี่นี่ลุงวิเชียนบอกมาเจ้าของร้านนะครับ
ว่าหมูแดดเดียวของเขาเนี่ย signature เลยเดี๋ยวลองชิมดู หยิบไปอืมอะ
นี่ หมูแดดเดียวเขาดีมากๆร้อนโทษเอาใหม่ มันร้อนมากพี่
เอาออกมาจากกระแทะแน่นอนเลย เออครับผม ว่าแต่ว่าพริกขายได้กี่บาทแล้วครับ กระทะครับ
พี่เนี่ยยังขายไม่ค่อยได้แต่น้องอะช่วยซื้อไปฝากคนที่บ้านอีกสักพันหนึ่งดีไหม
ลุงวิเชียนหมูห้าร้อยไก่ห้าร้อย อะ ได้ครับ
เอางี้ดีกว่า น้องแซค น้องแซคใจดีกับพี่อย่างนี้ ครับ ครับ
สั่งหมูทอดห้าร้อยไก่ทอดห้าร้อย เดี๋ยวพี่จะพาน้องแซกเนี่ย ครับ
ไปทานของหวาน สายหวานนะครับคุณผู้ชมห้ามพลาดแน่นอนนะครับ เพราะว่า
เราจะไปกินแบบล้างบาง เกี่ยวกับของหวานไปกันเล ย ไป เออ ไปเ ดี๋ยวเอา ตังค์ก่อนไหม
นี่ไงเก็บ ลง ลงใส่ถุงไปด้วย ไปไปเร็วของหวานของหวาน เออ
รู้สึกว่าพี่เอาเปรียบผมมากเลยนะ จากการท้าดวลแข่งกันขาย
กลายเป็นว่าวันนี้ไม่มีใครเลี้ยงใครเอาตัวรอดจ่ายกันเองแล้วกันครับ
จะไปกินล้างบางที่ร้านไหนอีก
เราทำของทุกวัน แล้วก็มีสามน้ำ จะมีน้ำลำไย แล้วก็น้ำรากบัว แล้วก็น้ำนมสดค่ะ

โอเคนะฮะ

ผมรู้มาว่ามีร้านขนมนะฮะ

ไป โอ้โห

ลาดนี้ของกินเยอะน้องแซคไม่ต้องกลัว
โอ้พี่แจ๊คครับ
ผมเห็นแบบอาหารโปรดที่ผมชื่นชอบแล้วนะครับ

เป็นถั่วสูตรจากนราธิวาสนะคะ

เป็นตัวฮิตที่สุดในร้านขายดีที่สุดนะคะ
และเป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำได้
รสชาติจะหอมละมุนอร่อยมากนะคะ
เอกลักษณ์ของถั่วบางนารายิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ
เออ พ่ นี่ฮะ
มูลผมบอกเลยข้อมูลผมแน่นมากๆเลยครับผม

มากินก๋วยเตี๋ยวป้าแตมนะครับผม

แล้วก็ราดตัวซอสของกุ้งเนี่ยนี่

รับรองว่าอร่อยแน่นอน

ทีเด็ดของเราเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เนี่ย

แล้วถ้ามาแล้วต้องทานทะเลต้มยำ
สดอร่อยจากระยองเลยนะคะ

นะครับผมเดี๋ยวให้พี่แจ็คชิมก่อนนะครับ
อืม
อือ หือ อือหือ อืม
คือความแซ่บของต้มยำนะครับคุณผู้ชมน้องแซคครับ

มันมีความแบบเผ็ดเส้นเหนียวนุ่ม

เส้นจันทร์ ผัดกุ้ง ผัด กุ้ง

บอกเลยว่ากุ้งของป้าไม่ต้องแคะเปลือกออกครับ

ผมการันตีครับ หมด ฮะ ยังไม่อิ่มคุณผู้ชมยังไม่อิ่ม
เราจะกินแบบล้างบาง นะครับนี่ ใช่ครับ เดี๋ยวขอคำสุดท้ายก่อนได้ไหมครับ
จัดไปดิน้อง อ่านี่ ก่อนที่จะไปกินของหวานครับผม
ร่อยแบบนี้อย่าลืมมาทานร้านป้าแตมนะครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณป้าแต๋มมากๆเลยนะ ครับ ขอบคุณครับ โชคดีโชค

มานี่แหละครับ ผมถึงแล้วครับน้องแซคครับนี่คือข้าวเหนียวพุ่มหิรันครับ ถึงยังครับพี่แจ็ค
ม อ่าไม่ใช่ค่ะข้าวเหนียวมูนพุ่มหิรันค่ะ
หนูคะ นี่ป้ายค่ะข้าวเหนียวพุ่มหิรันค่ะอ้าว อ๋อ คนพิมพ์ทำตกค่ะ อ่าครับ
ข้าวเหนียวมูนคุณผีรันนะคะ มีหลากหลายเมนูเลยค่ะ signature เลยก็จะเป็นข้าวเหนียวกอยค่ะ ที่ คนจะชอบกินมากที่สุดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านข้าวย
สมุนไพรแม่สุนีนะครับผม และ

เชิญลองมาชิมยำข
ข้าวยำแม่สุนีนะคะ รับประกัน

ขอบคุณนะครับสวัสดีค่ะข้าคุณพี่
เดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันแล้วนะครับ
นะครับ อืม พูดตรงๆเลย ผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผัก
ครับ แต่นี่ถือว่าอร่อยมากๆเพราะว่า มันตัวน้ำน้ำบูดูอะ
ครับ กลมกล่อมไหม มันเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็มันมีความหอมมันอร่อย
ของผมบ้างครับครับเดี๋ยวมาชิมของผมบ้างครับยำขนมจีน
ครับผมโอ้โหกินปลาร้าโชยมาเลยนะครับ อือหือเป็นไง แซ่บ แซ่บนัว แซ่บบ่

เรียกพี่น้องเอ้ย ไม่เผ็ดมากอร่อยมากๆครับผม นัว นี่ห่อผักสักนิดนึงนะครับ อืม เอ้ย อือหือแซ่บอีหลี อืม และตอนนี้นะครับเราก็ได้กินล้างบางกันทั่วตลาดแล้วนะครับผม
โอ้ถ้าเป็นไก่สดหมูสดผักสดถ้ากินได้นะกินไปแล้วครับผม โอ้โหส่วนพี่แจ๊คนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะถ้ากินได้พี่แจ๊คก็กินเหมือนกันเพราะ ตลาดที่นี่เนี่ยเขามี เอา

มากเลยครับ อ๋อครับผมและในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปกินล้างบางในหมู่บ้านสัมมกร พี่ประชดครับน้องแซค
ร้านอร่อยในตลาดสัมมกรมีมากมายและหลากหลายจริง
รับรองว่าถ้ามาแล้วจะต้องมาอีกแน่นอน
ตลาดเปิดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเท่านั้น
แค่ช่วงแรกแซคแจ็คก็กินไปแล้วเจ็ดร้าน
ภารกิจการกินล้างบางยังไม่จบ
ช่วงหน้าร้านเด็ดในสัมมกรยังรอพวกเขาอยู่ พักสักครู่เดียวครับ
โอ้โห นี่นะครับกินล้างบางของเราต้องแบบนี้ โอ้โห
เป็นไงครับ

ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสัมมกรนะครับ
อยู่หน้าร้านมีอะไรกินครับพี่แจ็คครับ
พี่แจ็คก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามีอะไรกินต้องถามเจ้าของร้านนะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับผม ชื่อร้านเขาครับ ชื่อว่าหมีไรกินครับผม อ๋อ
ได้ยินไม่ชัดไง อะเอางี้ดีกว่า เออ
เดี๋ยวเราจะไปกินร้านบางนะครับผมว่าเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านดีกว่า

คือพี่ดีมนะครับผมเจ้าของร้านหมีไรกินนะครับครับผม
ที่มาของชื่อร้านเป็นมายังไงครับพี่ดีมครับ
ก็จริงๆหมีไรกินมันเพี้ยนมาจากคำว่ามีไรกินเนี่ยครับ
มีอะไรกินประมาณนี้ครับก็เลยอยากตั้งชื่อให้มันกวนๆหน่อยอะไรครับ

เวลาตอนเย็นก็ถามว่าวันนี้หมีอะไรกินหมีอะไรกินสำเนียงมันจะประมาณนี้ครับ

มันต้องอย่าง นี้นี่ ต้อง กินล้างบางเฮ้ย จัดเต็ม ให้เลย

ร้านหมีไรกินเป็นร้านอาหารไทยแบบฟิวชั่น
เมนูของร้านนี้จะเน้นอาหารไทย
โดยมีวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจมาก
ทีเด็ดอยู่ที่ซูชิสายพันธุ์ไทย
ที่เป็นการนำข้าวราดแบบไทย
มานำเสนอในรูปแบบซูชิญี่ปุ่น
นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดอื่นที่ห้ามพลาด

ไปล้างบางกันครับ
มากๆนะครับ นี่โหเตรียมไว้แบบเต็ม โต๊ะจริงๆ ใช่ แล้วครับ อะเอางี้ดีกว่าให้พี่ดิมแนะนำแต่ละเมนูมีอะไรบ้างครับขอบคุณ มากๆ เลยนะครับเยอะแยะ มากมายเลยครับ ผมเอ้ย ยินดีครับยินดี ครับ ผมได้เลยครับเมนูแนะนำที่กล่าวที่บอก
บอกไปว่าเป็นซูชิพันธุ์ไทยนะครับ ของเรามีทั้งหมด สิบห้า หน้าครับ เมนู
ขึ้นชื่อของทางร้านที่มีทั้งความสร้างสรรค์และความอร่อยนั่นก็คือ
ชุดข้าวปั้นพันไทยสิบห้าคำ
ที่นำเอาวัตถุดิบแบบไทยมา
ปรุงในรูปแบบที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นตับกระเทียม ชะอมชุบไข่ปลาทูทอด หรือหมูมะนาว ที่ล้วนถูกปั้นเป็นคำเรียงมาเป็นระเบียบสวยงามสีสันชวนน้ำลายสอมีความเก๋ไก๋หน้าตาคล้ายซูชิญี่ปุ่นครับผม
ถ้าอยากจะแนะนำซูชินะครับหน้าที่ แปลกๆก็คือชะอมครับแล้วก็ตับ กระเทียม ที่ลูกค้า ชอบครับ ครับ เฮ้ยอื ม
นัวกะปิมากๆเลยครับ ไข่ก็กรอบ ชะอมก็อร่อย

เป็นไงบ้างครับพี่แจ็ค คือต้องบอกว่า อย่างที่พี่ดีมบอกนะฮะ
ซูชิเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีแบบว่าพวกหน้าแปลกๆนะ

อย่างอันนี้คือแบบถือว่าหาทานยากนะ

ต่อไปนี้ น่าจะเหมาะกับคุณแจ็คครับ ชื่อข้าวถาดคนหลายใจ ครับ ข้าวถาดคนหลายใจ
เมนูที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาคนหลายใจที่เลือกไม่ถูกว่าจะกินอะไรดี มาหลายคนก็สั่งรวมกันเลย รับประกันว่าให้ข้าวให้กลับมาแบบล้นล้นไม่มีอั้น และที่น้องแซกกับพี่แจ็คเลือกมาในวันนี้คือ ข้าวถาดหน้ากระเพราหมูสับ หมูทอดและตับกระเทียม ราดบนข้าวสวยร้อนๆ นี่แหละครับ
นูจุดจบของคนหลายใจอย่างแท้จริง
ลายไหลตลอดเลย เป็นไงครับ

เราฟินไปกับมัน อะถึง อืม

มาถึงไฮไลท์อีกอย่างของร้าน

ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
วันนี้เราจัดไซส์ใหญ่พิเศษ

ซี่โครงหมูเนื้อนุ่มชิ้นโต
ฉ่ำด้วยซอสสูตรลับของทางร้าน
ที่มีรสชาติกลมกล่อม

ด้วยสมุนไพร ยี่สิบ กว่าชนิด
เสิร์ฟมาพร้อมกับมีดปังตอ
ไว้หั่นซี่โครงหมูทั้งฟินทั้งจุกแบบนี้
มีที่นี่ที่เดียว

เขาบอกว่าลูดออกมาเนี่ยคือ
คือกระดูกจะแบบ ไม่มี เปื่อยแน่นอน เปื่อยครับ

ผมขออนุญาตชิมให้คุณผู้ชมนะครับ

แต่ที่อร่อยสุดๆเลยคือ

แล้วที่สำคัญเลยคือเมื่อกี้ผมทำให้เห็นแล้วนะครับว่า
เขาหมักแล้ว ต้มไม่นาน
เปื่อย เปื่อย จริงอะ ครึ่ง วันครับตุ๋น ไว้ครึ่งวันให้มัน เปื่อยครับอืม นี่นะ ครับ นี่นะฮะเป็น อย่างนี้เลยนะครับ พี่ดีมครับ นอกจากซี่โครงหมูแล้วยังมีอะไรเม
นูเด็ดๆที่คนสั่งบ่อยๆไหมครับ ก็จะมีเป็นนี่ครับเป็นด้งบุหรี่พันธุ์ไทยครับ
ก็คือเราก็เอาจากหน้าจากซูชิเนี่ยครับมาเป็นข้าวเป็นถ้วย
ชามนี้ครับ คือจะมีหน้า แต่ละอย่างมีอะไรบ้างเนี่ยครับ
ตามซูชิเลยครับเมื่อกี้สิบห้าหน้าที่แนะนำไป

มีกุ้งกระเทียมครับมี เสือร้องไห้ครับ อ่า

อืมแต่ละจานนี่ราคาประมาณยังไงฮะ

นี่นะครับผมจะเริ่มจากเมนูข้าวกุ้งกระเทียมนะครับ

อืมอร่อยมาก

ตัวกุ้งอะครับมันมันต่างจากตรงนั้นตรงที่ว่า

ใช่ไหมครับ feel มันก็จะต่างจากที่เป็นหน้าซูชิอะครับ

เอาเป็นว่านะครับผมก็มีหลากหลายเมนู

ที่เราบอกกันไว้นะครับพี่ดีมบอกว่า

และอาหารพิเศษที่จัดให้กับ
พวกเราแล้วก็รวมถึง เมนูบุฟเฟ่ต์คืออะไรบ้างครับพี่ ครับครับ มีตำไหลบัวครับ แล้วก็มีกุ้งดองน้ำปลากวน แล้วก็มีปูไข่ดองน้ำปลากวนครับสามเมนู ครับ เฮ้ย อืมอย่างที่คุณแจ็คบอกไปนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
ทางร้านหมีไรกินจัดไม่ยั้งโปรสุดพิเศษเอาใจคนกินจุกินไม่อั้นทุกเมนู
พิเศษด้วยสามเมนูที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมาใหม่
นั่นก็คือตำไหลบัว กุ้งดองน้ำปลากวน และปูไข่ดองน้ำปลากวน
แฟนรายการกินล้างบางรู้กันที่นี่ที่แรกเลยครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือเมนูบุฟเฟ่นะครับผม
ปูไข่ดองน้ำปลากวนนะครับ ดูดิฮะ ดูไข่ครับ โอ้โห
นี่คือเป็นปูดำใช่ไหมครับพี่ นี่ ใช่ครับเป็นปู ทะเลปูไข่เลยครับ อืม
ปูไข่นะครับโอ้โหแล้วราดแบบ น้ำปลา จากปูดำ
ที่แบบว่าทางร้านเขากวนนะฮะผมบอกเลยว่าเมนูนี้นี่แบบสุดๆครับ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

สแควร์ครับผมฝากด้วยครับ อ่า นี่ครับก็ต้องขอบคุณพี่นีนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับยินดี ครับขอบคุณครับครับ สายบุฟเฟ่ตัวจริงต้อง

เอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปบุฟเฟ่

ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับรับรองอร่อยเฉียบ
แจ๊คครับ ในร้านที่เราจะไปกินล้างบางต่อไปคือร้านอะไรครับ
โอ้โหไม่ต้องห่วงครับน้องแซคร้านต่อไปนะครับเป็นร้านเพื่อนพี่เองนะฮะ
เป็นร้านสไตล์ที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหน่านั่งมากๆ เป็นแนวธรรมชาตินะครับครับผม
แล้วก็เพาะพี่เนี่ยยังไหวอยู่แต่ปัญหามันคืออย่างนี้ครับน้องแซค

มันปีแล้วครับ เดี๋ยวพี่ เนี่ยต้องไปซ่อม กางเกงก่อนขอตัวแป๊บหนึ่งนะ โอ้โ ห ได้

ครับผมหลังจากที่ทานของคาวเสร็จนะครับ แล้วก็นั่งรอพี่แจ็คซ่อมกางเกงนะครับผม
เดี๋ยวเรามานี่เลยครับ ทานเอลเซ่นะครับผม

ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไปนะครับ

เอลเซ่ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม
นี่คุณเจมส์ร้านคุณนี่เป็นร้านอาหารหรือร้านต้นไม้เนี่ย
เป็นฟาร์มในเมืองแล้วกันนะ นี่อะไรฮะ

ไม่เกี่ยวอันนี้เอาไว้หล่อเย็นหล่อเย็น
นี่ครับน้องแซคครับร้านนี้นะฮะครับผม
เป็นร้านปิดท้ายของเราในวันนี้ครับ

เป็นร้านที่ผมรู้จักเป็นเพื่อนผมครับ

เขาเนี่ยดังมากๆในโซเชียล ครับ

เอ้ย เอ้ย
อะช่างมันเอางี้แล้วกัน ผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าร้านนี้นะฮะเป็นร้าน
คุณเจมส์ห้าร้อย ออร์แกนิกฟาร์มสไตล์เอาเป็นว่าไม่เส

เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับ คุณเจมส์ห้าร้อยครับ ตามมา เลยไปเลยครับ ผมไป คุณ เจมส์โอ้โห มัน มันไปหลับอยู่ตรงนู้นเนี่ย ชิวเลยนะวันนี้ ลูกพี่ โอ้โหนี่ นี่นี่ นี่ ตัว จริงๆนี่คุณ เจมส์ร้านคุณนี่เป็นร้านอาหารหรือร้านต้นไม้เนี่ย เออคุณเจมส์อยู่ตรงไหนครับ มี แต่ป่าทั้งนั้นเลยสวัสดีน้องชาย มานี่เลยมานี่เลยมานี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมส์ครับ ขออนุญาต ขึ้นไปนั่ง ก่อนนะครับ ครับผมเออ ขึ้นมาขึ้น มาขึ้นมาเป็นเป็นฟาร์มในเมืองแล้วนะ
แล้วก็เอาไอ้พวกแบบวัตถุดิบจากพี่
มาขายมาช่วยเขา กระจายรายได้อืม
หากใครที่กำลังมองหาและอยากสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ
ไร้มนพิษต้องที่ร้านนี้เลย

ที่เต็มไปด้วยต้นไม้และสวนผัก
ให้เราได้ผ่อนคลายสดชื่น
และร่มรื่นไปกับบรรยากาศเป็นกันเองสไตล์ชนบท
คุณพาผมมาเนี่ยคุณจะมาคุยแบบนี้มันยืนด้วยเนี่ย
มันเมื่อย คุณเป็น เจ้าของร้านคุณก็ต้องแนะนำเมนูอะไรดิ เออ เครื่องดื่มมีป่ะแหมพูดขนาดนี้นำไปเลยไปพี่เจไป ไป เลยลูกพี่ ไม่อยากยืนไง โอเคโอ เคเดี๋ยวพี่พาไปกินไปไปกินน้ำเย็นๆมีมีมี ไปไปไป ไป มาเลยน้องๆนั่งเลยพี่เตรียมจัด ของ แจ่ม เออ ไปเลยครับครับ
มาให้เรียบร้อย แล้วแจ็คนั่งนี่ครับ อ่านั่งนี่ โอ้โห มาได้เลยครับพี่เจมส์ โอ้โหนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าร้านพี่เจมส์มีเมนูหลากหลายมาก อืมโอ้โหหลากหลายเมนูเลยครับ มี อีกเยอะมีอีกเยอะแต่อันนี้เอาแบบว่าเด่นๆเอาแบบ แปลกๆมาให้กิน อันนี้เป็นเมนูประจำบ้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวป้ากก ก๋วยเตี๋ยวป้ากกป้ากกเนี่ยคือแฟนพี่ ปกติก็ทำเกษตรเขาจะเรียกว่าลุงเจมส์ป้ากกอะไรอย่างงี้ อันนี้คืออร่อยที่สุดไงป้ากกทำอร่อยที่สุดก็เลยเอามาให้ ครับ อ่า ครับ ครับอ่า

เดี๋ยวผมเบิ้ลอีกนะเดี๋ยวผมเบิ้ลอีกนะ ห่อมัน อะไรนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมชิมเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างคำล่ำลือหรือเปล่า อ่า โอ้โหนี่ครับนี่ดูแจ็คมันต้องอย่างนี้เอาจากการ อร่อยเนาะ อืม อืม เฮ้ยอร่อยเนาะ อืมอืมโอ้โหโอ้โหอร่อยจนพูดไม่ออกอะแจ็คคิดดูเลย น้องเขาเต็มปากอยู่ คืออย่างแรกเลย
ตอนแรกมันพูดไม่ได้มันเต็มปาก ผักนี่กรอบหวานมาก ๆผัดมาหมูครับ นุ่ม ครับ ผมนุ่มแล้วก็แบบเคี้ยวง่ายละเอียดมากเลย ครับ อืม หมูหมูมันเป็นยังไง นุ่มน้ำจิ้มเป็นไง

เส้นมีความเหนียวนิดนึง อ่า

ก๋วยเตี๋ยวป้ากกตั้งชื่อตามชื่อแฟน
แม่น่ารักจริงนะครับคุณเจมส์
ลองไปชิมได้นะครับคุณผู้ชม

มาเมนูน้ำดีกว่า อันนี้อะไรฮะ อ่า อันนี้ชื่อว่าชาคั่วเตาถ่าน เมนูน้ำ ชาคั่วเตาถ่าน
ความพิเศษคือ วิธีที่เกษตรกรเอาชาไปคั่วกับเตา
คือต้องบอกเลยนะว่าแก้วนี้นะครับดีมากๆนะครับ

ผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยคืออากาศร้อนมาก
วันนี้ผมดื่มเข้าไปปุ๊บมันสดชื่น

ชาเจ้าถิ่น ชาเจ้าถิ่นมีความเข้มแต่ละมุนเหมือนเจ้าถิ่น
ซึ่งก็คือคุณเจมส์นั่นเอง
เป็นชาที่ใครมาถึงก็ต้องสั่ง
เจ้าถิ่นเขาบอกมาแหม่น่าดื่ม

มันไม่หวานอะ คือมันอร่อยอะ

ส่วนอันนี้เป็นชื่อว่าสลัดคุณแม่ก็ จะมีครับ
สลัดคุณแม่ความพิเศษอยู่ที่น้ำสลัดและหมูทอดเจียงไฮ้
กับร้านสาระดีที่จังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเป็นร้านที่ขึ้นชื่อแม่
ถือว่าเป็นการร่วมมือส่งเสริมซึ่งกันและกันจริงๆนะครับ
กินแบบเฟรนช์ฟรายแบบ dip แบบอะไรอย่างนี้เลย อ่า
ต้องคนละทีละรสใช่ไหมอย่างงี้ฮะ เหรอแล้ว ก็ผักเหรอกินเลยกินเลยแล้วค่อยเคี้ยวผักตาม
แล้วอยากแบบกินผักแก้มก็อ่าไปอย่างงี้เอาผักจิ้มกับอันนี้ได้มั่ง
อื้อหือ

ไหนอะ แปลกว่ะอร่อยนะตัวสลัดเขา
เขาได้ปลูกเอง ผักสดมากๆ
เอาจริงนะแค่ผักเนี่ยกินเนี่ยก็คุ้มแล้ว
เพราะว่ามันดูแบบเขาเขาตั้งใจปลูกอะ
นี่ตัวเด็ดตัวเด็ดกัมพู ชากัมพูชา มาถึงที่ต้องกินกัมพูชา เดี๋ยวพี่ ชงให้น้องเลย ไหน นานๆน้องจะมาทีครับพี่เจมส์อืม อ่า อ่า ได้เลย ได้เลย ครับผม อืมโอ้ดีเลยครับ
มาถึงเมนูเด็ดประจำร้านอย่างคอมบูชาซึ่งเป็นชาหมักผสมผลไม้มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน
กินคู่กับโซดาก็จะสดชื่น กินกับน้ำผึ้งก็จะกลมกล่อม แต่ช้าก่อน
เมนูนี้เขามีวิธีการดื่มนะครับคุณผู้ชม
จิบแรกแปลกใจ จิบต่อไปเลิศจะเป็นยังไงไปลองกันครับ

กินได้ ได้อยู่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาเฮ้ยจิบ

ตัวเราอะเหมือนผึ้งเลยอะกำลังไปกินแบบว่าพวก ครับ เบาหวาน
ไม่เบาหวานดิ เหมือนไปหาแบบไอ้เขาเรียกว่าอะไรอะ เกสรดอกไม้อะ เกสรดอกไม้
แตะกับน้ำผึ้งอะแล้วก็แบบแบะตรงลิ้นอะละลายอะโอ้โหดีเลยอะ
อะเคลือบไว้เสร็จแล้ว ก็ตาม ตามด้วยตัวคอมบูชาไป เคลือบไปอืม
เออนี่เริ่มมีแบบหวานๆออกมา แจมๆแล้วได้ความแบบสดชื่นอะ เออ เอ
แล้วก็แบบมีโซดามาผสมแบบ มันเป็นแปลกใหม่อะแปลกใหม่
แบบ แปลกใจมันแบบเฮ้ยน้ำอะไรวะแบบดอกแรกไป อันนี้ เท่าไหร่เนี่ยพี่

บาทโอ้ไม่แพงนะไม่แพงนะนี่อะให้พี่เจมส์ฝากร้านหน่อยครับ
โอเคก็ต้องขอบคุณพี่เจมส์ห้าร้อย มากๆนะครับผมใช่ ครับผม
ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณครับใคร สนใจก็มาทานกันเยอะขอบคุณครับพี่เจมส์ครับขอบคุณครับ

สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราก็กินล้างบางมาครบกันแล้วนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานในตลาดและนอกตลาด
และมาอยู่ตรงนี้ครับ หมู่บ้านสัมมกรครับผมครับ
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบางใน

เฮ้้ววววสวัสดีครับ
ปรากฤษกินล้างบางในวันนี้เลยครับ
พี่แซคกับน้องแจ็คกินหนักกินเบาที่ย่านสัมมกร
รวมทั้งสิ้น เก้า ร้าน ยี่สิบเจ็ด เมนู
ถ้าคุณผู้ชมเป็นสายกินมาที่นี่ที่เดียวครบจบทั้งข้าวหวาน

กินคนเดียวหมดไปกี่ถ้วยนะครับ
โอ้โห ราคาแค่ยี่สิบบาทเองเหรอครับ

ลวกจิ้มปลาหมอทะเล

หอมเลยครับ

พอเราจะเอาน้ำจิ้มมาโรยแล้วรสชาติมันจะจัดจ้านอร่อย
ผมเรามาถึงคิวของกินแบบนี้ พวกเราจะไปกิน
ล้างบางเย้
โปรดติดตามตอนต่อไป